ไปคุณผู้ชมฮะเครื่องดื่มที่มันอร่อยคล่องคลอ
นี่เลยโกโก้หนึบของร้านโกโก้บึ้ม
นี่ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าร้านนี้นี่
โอ้โหโกโก้โดนจิตโดนใจ
ขายอยู่ตรงที่สี่แยกไฟแดงกลางเมืองอุทัยธานี
ดูแล้วเนี่ยอาจจะเป็นร้านไม่ใหญ่ไม่โตอะไร

แล้วดูดิไอ้ว่าหนึบก็หนึบไหม
โอ้โหหนึบหนึบหนุนมับข้นเลยค่ะ
ดถึงพื้นอะ คุณดูดิ เอาจริงครับเอาโกโก้หนึบมาโปะลงบนเครื่องดื่ม
โอ้โหมันได้รสชาติหอมหวานอร่อย
เจ๊จอยเจ๊จอยเจ้าของร้านบอกว่าโกโก้หนึบเนี่ยเป็นสูตรที่คิดเองนะ
นำนมสดมาเทใส่แก้วจากนั้นก็ใส่น้ำแข็งละเอียดลงไป
ไม่เป็นไรหรอกรสชาติมันก็คล้ายเคียงกันแต่อย่างนี้ส่วนเครื่องดื่มน่ะด้านล่างของแก้วเนี่ย
เลือกได้นะบางคนชอบนมสดก็โอเคจะใส่นมให้
ก็ได้รสชาติมันก็ดีหอมขึ้นจมูกเหมือนกันค่ะอะเครื่องดื่มเขาบอกเป็นเครื่องดื่มที่ทานง่ายนะ
แล้วนอกเหนือจากนี้ อาหารก็มีให้ได้เลือกทานนะอย่างยากิโซบะ เฮ้ย
ขายโกโก้หนึบ แล้วมียากิโซบะนี่
นี่คีบขึ้นมาใส่กล่องพลาสติกขายกับคุณลูกค้าครับ
สนใจอยากจะไปลองทานดูก็ได้นะที่ถนนท่าช้างตำบลอุทัยใหม่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง แปด สาม สาม แปด ห้า
รวมไปถึงใน เฟซบุ๊ก แฟนเพจตลอดข่าวเอ้ยไม่ใช่สิ แฟนเพจจอยปั่นเป็นวุ้น
นั่นไง ตามนี้เลย แต่ว่าร้านโกโก้หนึบ พิมพ์เข้าไปนะจอยปั่นเป็นวุ้น
ผู้ใหญ่ก็ทานดีแล้วก็มันก็มีประโยชน์เอาจริงมันมีประโยชน์เหมือนกันนะ

สุขภาพนิดนึงนะแต่ของดีมีอะไรก็ต้องมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ละ